คุณผู้ชมคะมีอุทาหรณ์ค่ะสำหรับคนที่ซื้อลอตเตอรี่นะคะ
เวลาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดูว่าเอออยากได้เลขไหน
ละเลยไม่ยอมดูวันที่ค่ะว่ามันถูกวันหรือเปล่า

มีคนนึงค่ะเขาบอกว่าโอ้ยดีใจจังเลยถูกสองเก้า
งวดที่ผ่านมา อ๋อ ตั้งสิบใบแน่

อ้าวมันเป็นลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้า

ใช่โดนหลอกขายมา

นายทองล้วนมาชาอายุหกสิบสามค่ะ
เป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางค่ะ
ก็เขาบอกว่าซื้อลอตเตอรี่จากคนที่มาเดินเลขขาย
ตลาดสดออมสินเทศบาลเมืองลำปาง
ปกติก็ชอบซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วก็จะให้คนขายหยิบให้อะ
แล้วก็จะพับเก็บไว้ค่อยมาลุ้นทีเดียว

ไม่ดูเลขคนขายเลือกให้เลยหยิบให้เลย

แล้วลอตเตอรี่ที่ซื้อมาปรากฏว่ามันคือเลข

แล้วงวดสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองงวดที่ผ่าน
มาค่ะ อ้าวหกสองเอ้ยสองเก้าผู้ผิดสองเก้ามันถูกรางวัลนี่
คือพอตรวจมาแล้วดูเลขเนี่ยคือถูกแน่นอน
แต่วันที่มันไม่ใช่มันปีที่แล้ว

เก้าสูบ กลายเป็นเป็นหัว
เก่า อ๋อ โอเค
ผมอยากเตือนให้ทุกคนได้รู้ว่าการซื้อซื้อดูวันเดือนปี
ให้เรียบร้อยดูอะไรให้เรียบร้อยก่อนค่อยซื้อ

โถอาจารย์บอกนึกว่าจะได้สองหมื่น

แต่ก็จำคนขายไม่ได้อะค่ะไม่ใช่แผงประจำอะ
ก็เป็นเหมือนลักษณะเดินเร่ขายอยู่ในตลาดแล้วก็แวะซื้ออะไรแบบนี้
พอดีอาจารย์ท่านถือเคล็ดด้วยแหละ
ใช่ไง พับเก็บเลย ไม่เห็นอะไรไม่
เดี๋ยวไว้ดูวันที่หวยออกทีเดียว